สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
นี่ไม่ได้เต้นเบรกแดนนะคะแต่เป็นอาการของคนเป็นไข้ค่ะ
ช่วงนี้อากาศชื้นอากาศแปรปรวนฝนตกหนักโอ้ยหลายคนป่วยค่ะ
เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แต่ฝนเนี่ยเขาไม่ได้ปรานีเราหรอกนะคะ
เขาตกต่อเนื่องเพราะช่วงนี้ร่องฝนกำลังแรงลงมาตรงนี้เลยค่ะ
พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ตกหนักจุกจุกไปเลยวันนี้เป็นต้นไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
ระวังนะพื้นที่ไหนอาจจะตกแบบทั้งวันทั้งคืนสามวันติดต่อกันไปเลยค่ะ
ส่วนเรื่องของวันนี้เช้านี้ ภาคอีสานเริ่มแล้วค่ะ
ภาคอีสานตกแต่เช้าเลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นภาคอีสานตอนกลางค่ะ
แถวขอนแก่นตกจริงหรือเปล่าส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
และหลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่
ทางตอนบนถึงทางตอนกลางของประเทศครบค่ะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็มีติดภาคอีสานด้วย
อีสานตอนล่างตรงนี้แต่ขอเตือนนะคะ
วันนี้เป็นการตกแบบแช่ ตั้งแต่บ่ายจนถึงดึกไปเลยค่ะ
ประมาณสองทุ่มสามทุ่มโอ้ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นก็ฝนเยอะขนาดนี้คลื่นจุดนี้อันดามันตอนบน
คลื่นก็อาจจะสูงนะคะอยู่ที่ประมาณสองเมตรเช่นเดียวกับอ่าวไทยตรงนู้นนะคะ
ตรงนู้นอ่าวไทยตอนบนคลื่นก็อาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรเช่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องที่ไม่น่าเป็นห่วงเลยคือความร้อนเรื่องของอุณหภูมิฝนตกต่อเนื่องมาแบบนี้
อุณหภูมิไม่ร้อนจัดค่ะไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ